ยองขนลุกขนพองกันนิดนึงนะ
คุณผู้ชมถ้าจะพูดถึงคนดวงเฮงดวงดีในปีสองพันสิบเก้านี้
ต้องมีลิสต์รายชื่อของพี่เอ๋เชิญยิ้มอยู่ในนั้นแน่นอนนะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะเขาเนี่ยประกาศเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเล่นของสองพัน
ก่อนหน้านี้ถูกไปแล้วติดกันสี่งวดรวดเลยนะคะ
และดูเอานะคะคุณผู้ชมจะไม่ให้เรียกคนเล่นของได้ยังไง
พี่เอ๋เนี่ยเขาเปิดห้องพระให้เราเข้าไปดู
เรียกว่าสัมภาษณ์กันท่ามกลางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่เอ๋นับถือทั้งนั้นเลยนะคะ
นี่แหละนี่คือห้องห้องพระของพี่เอ๋ที่บ้านเลย

แต่ที่ดูจะเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจให้พี่เอ๋หมั่นทำบุญไม่ได้ขาด
ก็เห็นจะเป็นความเชื่อความศรัทธาพ่อแก่นี่แหละ
แล้วพี่เอ๋บอกเลยนะว่าที่ถูกเลขเด็ดเนี่ยไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรเลย
แต่น่าจะเป็นผลมาจากการช่วยเหลือจัดการศพไร้ญาติ
ทุกวันนี้ค่ะชีวิตผัวพันแต่กับเรื่องเหลือเชื่อเหนือธรรมชาติทั้งนั้น
เราไปฟังพี่เอ๋ให้สัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
ไม่มีเงินเลยนะฮะแล้วก็มาไหว้บอกปู่ว่า
ปู่ผมขอสักอย่างได้ไหม
วันนั้นได้มาวันแรกที่ไปทำตลก ได้รางวัลมาสามหมื่น
วันที่สองไปเล่นงานเขาได้มาแสนห้า
ผมหัวเราะเลยว่าไม่ใช่ เรื่องลอตเตอรี่ยัง
งวดล่าสุดเห็นพี่โพสต์อยู่ว่าแบบตัวเลขนั่นแหละ

ฝันว่าจับปลาสามตัว

แล้วไปเอาศพลงหลุมเนี่ยวันนั้นไปเปิดศพที่ถ่าย

คนก็เข้ามาดูแล้วก็เตรียมซื้อกันเต็มเลยนะ

ทับหนึ่งนะ มันไปออกตัวหน้าที่เราซื้อ
ก็เลยถูกสามตัวหน้าสิบสองใบ
แล้วตอนนี้นะก่อนหน้านี้พี่เอ๋บอกว่า
งานหดเงินหายหายไปในสี่เดือนไม่มีเงินนะ
แล้วพอไปไหว้พ่อแก่เนี่ยเงินงานกลับมานะคะ
ตอนนี้มีรายการของตัวเองในเพจอยู่เจ็ดรายการ
ใช่ก็คือองค์พ่อแก่ที่อยู่ในห้องพระเมื่อ

แล้วเขาบอกว่าพี่เอ๋เนี่ยจะได้แบบจะได้เงินจะได้โชคจะได้ลาบจากผี
บางครั้งเนี่ยใช่ไหมพี่เอ๋ไปจัดการศพกลับบ้านมา
เขาบอกว่าลูกสาวเนี่ยเห็นผีตามมาที่บ้าน

แต่พี่เอ๋บอกว่าเขาไม่กลัวผีเขาเคยเถียงกับผี

เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามกันต่อกับบันเทิงไทยรัฐ
พี่แจ๊กกะรีนเขามีอะไรดีมาฝากแน่นอนเลย